พูดถึงเรื่องของเวลาคนเราทำงานเครียด

พื้นที่สีเขียวเพื่อพักผ่อนทางสายตาด้วย
รวมถึงสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือที่สวนเบนจกิตินั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นปอดแห่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครสวนป่าแห่งนี้
สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะคะ
โดยตั้งแต่วันนี้เนี่ยพร้อมที่จะเปิดให้บริการกับประชาชนแล้ว

เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในการเปิดงานด้วย
เราไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
พื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครถูกเนรมิตให้กลายเป็นสวนป่า
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่
พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
เก้า กราบบังคมทูลนะคะ
ก็ดีพระไทยว่าคนกรุงเทพจะได้ มีปอด ให้แห่งใหม่
ให้ประชาชนได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ
อย่างที่แรกเริ่มที่ นำขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายไว้ตั้งแต่

แล้วก็พระราชทานนามว่าสวนเบญจกิติ
ก็ใกล้เคียงเดินหน้าต่อไปจนครบ เต็มพื้นที่ค่ะ
โครงการจัดสร้างสวนป่าเบนจากกิติ
ดำเนินการตามแบบแปลนของสำนักพระราชวัง
ลักษณะการจัดสวนป่าจะรักษาต้นไม้ดั้งเดิมเอาไว้
อีกทั้งนำพันไม้หายากในประเทศไทยมารวบรวมไว้
เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเยาวชน
รวมทั้งประชาชนทั่วไป

จริงก็อยากให้ทางท่านเนี่ยช่วย
หาพันไม้ของประเทศไทยนะครับซึ่งมีหลากหลายมากนะครับ

ที่จะเตรียมเอาไว้ที่จะปลูกในป่าของเราที่นี่ครับ
เพื่อให้เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ประเทศไทยให้มากที่สุด
และให้เป็นเรียกว่าที่แห่งหนึ่งที่ประชาชนได้เห็น
โครงการจัดสร้างสวนป่าเบนจากกิติ
มีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ ไร่
ขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน หกสิบเอ็ด ไร่
พร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ส่วนพื้นที่อื่นก็จะดำเนินการต่อไป
ซึ่งหากดำเนินการเรียบร้อยทั้ง สามร้อยยี่สิบ ไร่
ก็จะกลายเป็นสวนป่าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร

ดังพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อุบลรัตน์ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน